คุณผู้ชมครับเวลาเราจะไปโรงเรียนหรือว่าไปที่ไหนเช้าเนี่ยบางทีก็
ง่วง อยากนอน
อย่างเช่นน้องกลุ่มนี้ไม่รู้ว่ามาจากตรงไหนอะไรยังไง
โอ้โหเล่นง่วงกันแบบนี้บอกหน่อยนะเพื่อนนะ

มันอันตรายผมยังไม่ได้ง่วง

นักเรียนคอหักครับมีนักเรียนคอหักครับ

แจ้งเหตุเลยครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาโดยด่วนเลยครับ

โอ้โหก็ดูสิครับเนี่ยคนอื่นเขาก็ยังโอเค

งั้นขึ้นฟ้าขนาดนั้นเลยค่ะ
แต่เป็นห่วงจริงคือเรื่องของเรื่องนะ

เกิดผ่านไปตรงที่มันมีกิ่งมงกิ่งไม้หรือว่า
เฮ้ยมันมีรถสวนขึ้นมาแล้วเกิดว่าเออมันมีอะไรแบบว่า
โผล่ออกมาจากรถแล้วไปโดนหัวน้องเด็ก

เป็นห่วงน้องนะ เออมันจะเกิดอุบัติเหตุกันได้นะ
เพราะฉะนั้นนะเพื่อนอยู่ใกล้ๆสะกิดที่ บอกหน่อยเออบอกหน่อย
หวังดีเพื่อนกำลังคอห้อยเลยปิดหน้าต่าง
บอกว่าหันหัวมาทางนี้แทนก็ได้มาทางเรานี่มา
ก็ว่ากันไปนะช่วยกันดูแลหน่อยนะคะเป็นห่วงเป็นใยเนาะคุณผู้ชม